สำหรับกรณีร้านผัดไทยชื่อดัง

เพื่อจะให้ได้กินผัดไทยร้านนี้

ร้านนี้เขาติดป้ายเอาไว้หลายจุดเลยนะ
น้ำแข็งเปล่าสองบาทแก้วเปล่าสองบาทคือถ้าคุณอยากสั่งน้ำแข็งเปล่า
ก็จะเป็นแก้วแก้วแบบแก้วใสใส่น้ำแข็งมาในราคาสองบาท
แต่ถ้าอยากจะสั่งแก้วเปล่าจะเป็นแก้วอีกประเภทหนึ่ง อืม

คนก็มาโวยกันว่าเอากินตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเขาคิดราคาแก้วด้วยเหรอ
ทำไมต้องมาคิดเล็กน้อยแบบนี้นี่ปล้นกันหรือเปล่า
ตัวเองก็ขายดีมาเป็นหางว่าวเลย
แต่เรื่องนี้มีสองความคิดเห็นนะคุณผู้ชม

มีคนนำภาพนี้ไปโพสต์ในทวิตเตอร์

อันนี้เข้าไปสาขาย่านพุทธมนตรสายสี่

เอามาโพสต์ตั้งคำถามปลายเปิดบอกว่า
คิดยังไงกับร้านผัดไทยชื่อดังที่เก็บแก้วเปล่าใบละสองบาท

ภาพประกอบก็อย่างที่เห็นที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ
หลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นใช้คำว่าถล่มทลายก็ว่าได้
บางคนบอกโอ้โหนี่ปล้นกันชัดเลย

ซ้ำบอกว่าร้านนี้บาทนึงยังไม่ทอนด้วยซ้ำ

แต่มีอีกเสียงหนึ่งเขาคอมเมนต์ในมุมกลับกัน

ต้องลองดูก่อนนะว่าแก้วเนี่ยมันเป็นแก้วที่ไม่เหมือนกัน
มันเป็นแก้วที่เป็นแก้วกระดาษ
รักโลกย่อยสลายได้และที่สำคัญ
มันมีที่มาที่ไปของการที่ใช้แก้วใบนี้ค่ะ

แก้วกระดาษที่ว่าแก้วเปล่าใบละสองบาททำมาตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้ว
ซึ่งก่อนทำร้านลองทำแบบสอบถามลูกค้าแล้วด้วย
ว่าจะเปลี่ยนแก้วพลาสติกเป็นแก้วกระดาษแทนดีไหม
ลูกค้าเห็นด้วยลูกค้าเห็นด้วยถล่มทลายเลย

และที่สำคัญนอกจากเปลี่ยนแล้วก็อย่างที่เห็นที่เขาถ่ายรูปลงมาค่ะ ติดป้ายอยู่ในร้าน
ว่าน้ำแข็งเปล่า สอง บาทเนี่ยแก้วใส่น้ำแข็งใบละ สอง บาท แก้วเปล่าใบละ สอง บาท เป็นแก้วที่ใช้แล้วทิ้งได้เลย ใครดื่มน้ำไม่หมดอยากถือกลับบ้านก็ทำได้ คือก็แล้วแต่เราจะเลือกไงว่าจะเอาแบบไหน ถ้าใครอยากจะใช้แก้วใส่น้ำแข็งใบละ สอง บาทก็เลือกแบบนั้นก็ได้ อืม

ทีนี้คนก็ถามว่าแล้วทำไมถึงขั้นต้องทำแบบสอบถามเอาแก้วกระดาษมา

คือโรคระบบทางเดินหายใจตะวันออกกลาง
ช่วงนั้นมันติดต่อกันง่ายมากแล้วก็เป็นโรคที่อันตรายร้ายแรงถึงขั้นชีวิต
คือถึงเสียชีวิต ถูกต้องคือคนก็เลยมาคอมเมนต์กันว่ารู้ที่มาที่ไปหรือยังถึงได้มาโวยวายเขา ต่อกัน
ก็ดีซะอีกเสียสองบาทแลกกับความสบายใจและความปลอดภัย
จะได้ไม่ต้องกินแก้วซ้ำกับคนอื่นถึงแม้ว่าแก้วนั้นจะถูกนำไปล้างแล้วก็ตาม
บางคนคอมเมนต์แรงนะคุณผู้ชมบอกจนมากก็กินข้าวอยู่บ้าน
แต่คืออันนี้อย่างที่บอกว่าพอเป็นความเห็นโซเชียลเป็นความเห็นที่ค่อนข้างจะรุนแรง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลพอฟังเหตุผลฟังคำชี้แจงแล้วเนี่ยคือมันมีทางเลือก
เขาไม่ได้บังคับไงถ้าคุณอยากได้แก้วเปล่าใบละแก้วเปล่าพร้อมน้ำแข็งสองบาท

อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าใครสบายใจจะเลือกแบบไหน
หรือเพื่อความสบายใจพกขวดน้ำไปเองพกแก้วน้ำไปเอง

คือมันก็ยังมีระบบเดิมอยู่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะว่าใครจะเลือกยังไง